ความคืบหน้ากรณีที่ตามหากันอยู่สำหรับรถเก่งที่โดนชนท้าย
แล้วก็พุ่งไปชนแบรีเออร์นะคะแถวถนนวิภาวดีรังสิต

ตอนนี้ผ่านมาห้าวันแล้วยังไม่สามารถเจอคนที่ก่อเหตุ
แต่ด้วยพลังของโลกโซเชียลที่เขาขอมาช่วยเหลือกันเนี่ยนะคะ
ว่าใครมีคลิปใครอยู่ในเหตุการณ์นะวันนั้น
มีคลิปที่น่าจะเป็นเบาะแสอีกหนึ่งคลิปด้วยล่ะค่ะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดจากบนสะพานกลับรถนะคะ
จับภาพอุบัติเหตุรถเก๋งถูกเฉียวชนท้าย
เสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์
โดยที่คู่กรณีได้ขับหลบหนีไปช่วงหน้าฐานทัพอากาศ
ถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะเป็นภาพแชร์มาโดยคุณวิสาทเซิร์นนะคะ
ชัดเลย ใช่ ซึ่งเบื้องต้นนะคะจากการสังเกตภาพในคลิป
ซึ่งข้างหลังเนี่ยเห็นไหมจะมีรถตู้สาธารณะทะเบียนเหลืองนะคะ
ขับอยู่ในเลนขวาก่อนที่รถตู้จะเปลี่ยนช่องจราจร
อยู่ในเลนกลางส่วนรถกระบะเนี่ยได้เข้ามาแทรก
ระหว่างรถตู้แล้วก็รถของผู้เสียหายจึงชนท้าย
แล้วเกิดเหตุการณ์ในคลิปแรกที่นำมาเผยแพร่แชร์กันในสังคมออนไลน์

ผู้ที่รับชมคลิปนี้ล่าสุดก็แสดงความคิดเห็นนะคะ
บางรายก็บอกว่าคล้ายกับมีการหักพวงมาลัยเข้ามา

การว่าคนขับกระบะเนี่ยน่าจะหลับในหรือไม่ก็อยู่ในอาการมืนเมา
หรือว่าเอ๊ะเล่นโทรศัพท์ลืมดูทางหรือเปล่า
ก็ตั้งข้อสันนิษฐานสังเกตกันไปต่างนานาค่ะ
นอกจากนี้นะคะนางสาวสุธยาสวัสดิ์ทวีกุล

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเพิ่มเติม
บอกว่าขั้นตอนทางกฎหมายตอนนี้

ขอดูคลิปจากกล้องวงจรปิด สาม จุด
เพื่อดูว่าคู่กรณีขับรถหนีไปทางไหน
พร้อมยังขอความช่วยเหลืออยู่นะคะ
ถ้าใครมีคลิปจากกล้องวงจรปิด
ช่วงบริเวณห้างเซียรังสิตเพิ่มเติมเนี่ยสามสิบ มีนาคม

แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้

พลังโซเชียลพลังหลายคนช่วยกันได้

ช่วยกันด้วย ค่ะ โลกโซเชียล นี่น่ากลัวดิฉันพูดเลยจริงๆ

เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
รีบแสดงตัวเถอะก่อนที่จะโดนประนามไปมากกว่านี้นะ คะ ค่ะ